ดูเรื่องราวหัวร้อนบนท้องถนนนะคะเป็นศึกระหว่างพี่แกรปกับคนขับรถแวนค่ะ
เกิดการตัดหน้ากันขึ้นแล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากนั้นอีก
แต่จบลงแบบไหนให้คุณผู้ชมดูคลิป พร้อม กันและเล่าพร้อมกันเห็นไหมคะการทำนี่ไงมาแล้ว
แวนมาแล้วแล้วเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยตรงด้านซ้ายเป็นลานจอดรถนะคะ
และช่วงเลี้ยวซ้ายมันไปตัดหน้า รถจักรยานยนต์ส่งอาหารของแกรป
แกรปคนนี้เนี่ยนะคะพี่แกรปคนนี้ช่วงที่โดนตัดหน้าเขาตะโกนค่ะ
เราไม่ได้ยินเสียงนะมันเป็นกล้องวงจรปิดนะเนาะ
ตะโกนเสียงด่าไปคนขับรถแวนลงมาแล้วค่ะลงมาพูดคุยปรีเข้ามาเลย
ถกเถียงกันอยู่ครู่หนึ่งต่างคนก็ต่างไม่ยอมกันนะ
มีการยกมือขึ้นมาชี้หน้าโดยเฉพาะพี่คนขับรถแวนชี้หน้าด่านะ
และหลังจากนั้นกลับไปที่รถค่ะเดินกลับไปที่รถ
แล้วกลับมาพร้อมกับกระเป๋าใส่ปืนอยู่ในมือ เดินตรงไปเลยค่ะ
จับแขนจับแขนพี่แกรปเขย่าแล้วก็พูดอะไรสักอย่างนะคะ
หนุ่มขี่แกรปก็จอดรถแล้วก็เดินลงมาเลยค่ะ
ทีนี้เกิดการผลักอกขึ้นค่ะพยายามแย่งกระเป๋า
พี่คนขับรถแวนก็พยายามดึงปืนออกมาผลักกันไปผลักกันมาเนี่ยค่ะ
ภรรยาลงมาแล้วนะภรรยาคนขับรถแวนนะคะ
แล้วแย่งถุงอยู่สักพักไม่สำเร็จค่ะปืนนั้นออกมาได้
แต่เอาไปตบยังไม่ได้ยิงนะเอาไปตบหมวกกันน็อก
พี่ขับรถแก๊ปพี่ขับรถแก๊ปยอมไหมล่ะคะทีนี้โอ้โหไม่มีปืนนะ
แต่หมัดมีไงคะเข่ามีเท้ามีนะคะนัวเนียกันอยู่แบบนี้สักพักหนึ่งค่ะ
ก่อนที่จะมีรอปภนะคะเหตุการณ์รอปภเห็นไหมคะ
ถุงมือสีขาวเดินเข้ามาช่วยห้ามและทั้งคู่ก็หยุดการชกต่อยกัน
คลิปนี้ค่ะหลังจากพูดคุยกันนัวเนียกันต่อยกันอยู่พักหนึ่งค่ะ
สุดท้ายปรับความเข้าใจกันได้เออจับมือกันสวมกอดขอโทษกัน
เดี๋ยวสักพักเนี่ยจับมือแล้วจับมือแล้วสวมกอดกันเนี่ยค่ะ
ยกโทษให้กันแล้วก็แยกย้ายกันจากไปนะคะ
แต่ระบุว่าเกิดขึ้นช่วงเกือบบ่ายโมงเมื่อวานนี้เองใครที่ทราบ รายละเอียดสถานที่บอกเราหน่อยนะคะ